แต่อีกหนึ่งข่าวที่เราเฝ้าก่อติดอยู่นะคะ
เมื่อวานนี้นะคะน้องนัดใหญ่ของดิฉันบันเทิงไทยรัฐนะคะ นักข่าวของเรา
ไปเฝ้ากันที่แอร์พอร์ตเรียลิ้งมักกะสันเลยค่ะ
เพราะว่าเขามีงานแฟชั่นนะคะโพเมโลค่ะเด็ดมาก
คือให้ดารานางแบบไปเดินรถไฟฟ้า
ในรถไฟฟ้านะคะก็ไปเฝ้าปรากฏว่าก็เจอภาพนี้ค่ะ
ก็คือภาพน้องเพทิเซียมานะคะ
พร้อมรถนี่อันนี้แก๊งนักข่าวนะคะนี่

ที่เคยเป็นข่าวที่ไปจอดใต้คอนโดคุณโน๊ตนะคะมาพร้อมคุณแม่นะคะรายงานข่าวบอกนะคะ
น้องหน้าตาซีเรียสมากใช่นะคะเพราะว่าตอนแรกน่ะจะให้ครั้งแรกเลยจะให้สัมภาษณ์
พอต่อมามันมีข่าวก็ไม่ให้สัมภาษณ์แล้วนะคะ
ซึ่งนะคะน้องก็ยืนยันกับทีมงานว่า
วันนี้หนูไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะ

เพราะว่ามันยังมีเรื่องที่โดนแฮ็กไอจงไอจีกันอยู่นะคะ